เรื่องของการจับกลุ่มเด็กแว้น
ที่ไปรวมตัวแข่งรถจักรยานยนต์กันที่ถนนวิภาวดีรังสิต

ซึ่งในช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับในเวลาประมาณเที่ยงคืนตำรวจกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษได้สนที่กำลังกว่าสองร้อยนายได้เปิดปฏิบัติการจับกลุ่มบรรดากลุ่มวัยรุ่นแข่งรถจักรยานยนต์ในพื้นที่นครบาลสองและนครบาลสี่
ก็เน้นถนนสายวิภาวดีรังสิตเป็นหลัก
เนื่องจากได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนจำนวนมาก

ว่ามีเด็กแว้นจับกลุ่มแข่งรถเสียงดังอยู่บ่อยครั้ง
โดยพอไปเห็นนะก็จับกลุ่มทันที
เพราะว่าสามารถตรวจยึดรถจักรยานยนต์แต่งซิ่ง
ปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์และท่อไอเสียจำนวนกว่า เก้าสิบสอง คัน
จับกลุ่มผู้กระทำผิดได้ทั้งหมดเกือบหนึ่งร้อยคน
นำมาตรวจสอบประวัติทะเบียนรถแล้วก็ตรวจปัสสาวะ
บริเวณลานอเนกประสงค์ที่กองบังคับการสายตรวจ

โดยพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพามรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจ หนึ่งเก้า
ก็เปิดเผยนะครับว่ากลุ่มเด็กแว้นก่อปัญหาความเดือดร้อนให้แก่ชาวบ้าน
ในช่วงวันหยุดมีจำนวนมากกว่าปกติ
จึงได้ตั้งจุดสกัดดักไว้ตามเส้นทาง
รวมทั้งตามปั๊มน้ำมันที่มีกลุ่มวัยรุ่นรวมตัว

การจับกลุ่มครั้งนี้พบว่าส่วนใหญ่เป็นเยาวชนชายอายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปี
จากเจ้าหน้าที่ได้ยึดรถจักรยานยนต์
ก็ยังพบอาวุธมีดสิ่งปลอมคล้ายอาวุธปืน
หรือว่าปืนบีบีกันหนึ่งกระบอก
ยังมียาเสพติดด้วยนะครับมียาไอซ์จำนวนหนึ่ง
แล้วก็เยาวชนมีปัสสาวะสีม่วงหนึ่งคนครับ ในการดำเนินการต่อไปนะครับเพื่อจะให้เกิดผลอย่างจริงจังนะครับนะในวันอังคารนะครับนะในวันอังคารเราก็จะเชิญผู้ปกครองทั้งหมดนะครับนะที่อยู่วันนี้มีมีเด็กอยู่ส่วนหนึ่งนะครับนะ เด็กอาจจะมี ห้าสิบหกสิบ คนแล้วแต่สมมุตินะครับ
นะเดี๋ยวเราต้องตรวจสอบดูครั้งหนึ่ง เด็กมีกี่รายเนี่ยจะเชิญผู้ปกครองมาเอ่อถ้าจะ
แล้วก็ เจ้าที่ ผู้ที่รับผิดชอบนะฮะ

โดยท่านอธิบดีกรมการขนส่งทางบก
ก็จะส่งมาเป็นวิทยากรอบรมนะครับ
เข้าใจแล้วก็กลับไปดูบุตรหลานนะฮะ
ให้อยู่ในในกรอบแล้วก็ให้อยู่ในพฤติกรรมที่ถูกต้องนะครับ

ให้ผู้ปกครองอบรมบุตรหลานดูแลอย่างใกล้ชิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สำหรับผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ไม่ได้ทำผิดกฎหมายก็มีเหมือนกันนะครับ

หรือรถจักรยานยนต์ที่ยึดไว้เป็นของเครือญาติไม่ใช่เป็นของเด็กเอง
เจ้าของรถก็สามารถนำเอกสารมายืนยันเพื่อตรวจสอบได้
แล้วก็สามารถนำกลับคืนไปได้ครับ